ที่มรยองมีบ้านหลังนึงเขาก็เอาก้อนหินมาจากจังหวัดจันทบุรี
ไปแต่งบ้านวางไว้ที่โล่งหน้าบ้าน
สักพักฝนตกมามันชะล้างที่ดินออก
ทำไมมันสวยอะมันเขียวเหมือนหยก
สีแปลกก็เลยเอาก้อนหินนี้ไปเก็บไว้ใต้ที่นอนใต้เตียง
ตอนกลางคืนตกดึกฝันฝันเห็นพญานาค

หลังจากนั้นครอบครัวมีแต่เรื่องราวดี
ถูกลอตเตอรี่ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา
ชีวิตดีดี เออเขาก็เลยบอกว่าเออหรือจะเป็นหินพญานาค
นี่ก้อนนี้ก้อนนี้เห็นไหมมันก็เป็นเขียว
และอีกอันหนึ่งก็ใสเห็นไหม เออ ใช่ใช่คล้ายหยกเนาะ

คุณวิไลลักษณ์รัตนะอยู่บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่สามตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยอง

เขาบอกว่านี่เปิดดูใต้เตียงก็เห็นก้อนหินมาให้ดู
มีหินสีต่างคล้ายกับหยกอยู่สองก้อนมันเขียวอ่อนอะไรอย่างนี้ฮะ
ขนาดก็น้ำหนักประมาณสักไม่ต่ำกว่าห้ากิโล
มีก้อนสีฟ้าสดอันหนึ่งมองดูข้างในเหมือนมีฟองอากาศใสเหมือนแก้วเลย
แล้วน้ำหนักอันนั้นก็ประมาณสักหนึ่งกิโลได้แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นสีคล้ายๆนินดำๆคล้ายๆนินหน่อยนะฮะเขาก็บอกว่าหินพวกนี้ นะฮะคือสามก้อนนี้ลูกเขยเนี่ยเอา
จากจันทบุรีหลายปีก่อนเอาไปแต่งบ้านวางไว้ข้างหน้าบ้านให้มันสวยงามเฉย
กองกองไม่ได้สนใจนะอยู่ข้างกองต้นหมากถูกดินทับถมไป
จนกระทั่งหลายปีที่ผ่านมาฝนมันตกเยอะมันชะล้างเศษดินต่างออก
เริ่มเห็นความสวยงามสีมันแปลกดีฮะ
ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วก็เอาไว้ใต้เตียงนอนแล้วกันมันสวยดี

หลังจากนั้นนอนไปฝันครับฝันเห็นพญานาคครั้งแรกผ่านไป
ครั้งที่สองมาอีกฝันเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นตอนแรกก็ไม่คิดอะไร
ปรากฏว่าหลังจากเก็บหินมาคุณผู้ชมเชื่อไหม
บอกว่าครอบครัวเนี่ยเจอแต่เรื่องดีครับ
ลูกสาวเนี่ยจากที่เคยเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดี
หายเป็นปริดทิ้งเป็นปกติครับ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นหินนำโชคเป็นหินพญานาคอะไรแบบนี้

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหินนี่มันคือหินอะไรเนี่ย
ต้องถามทางด้านของนักธรณีวิทยานะ